คุณผู้ชมมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาบอกว่าเขามีหลักฐาน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เอาคลิปหลักฐานเนี้ย
มาร้องขอความเป็นธรรมกับทางกองปราบครับเขาบอกว่ามีกลุ่มชายชะกันกลุ่มหนึ่ง
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสืบสวนวัดพระยาไกร มายัดยาเสพติด อืม
แล้วก็มารีดไถเงินเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี
นี่คือหลักฐานนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เธอนำมา ครับ
แล้วก็มอบให้กับทางตำรวจกองปราบอืมผู้เสียหายนะคะ
นี่ค่ะไปกับญาติญาตินะคะไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบ
เธอบอกว่ามีผู้ชายกลุ่มนึง อ้างตัวเป็นตำรวจชุดสืบสวนสอนอวัดพระยาไกร
ข่มขู่รีดเงินค่ะแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ
ก็เลยเอาคลิปหลักฐานนั่นแหละมาแจ้งความ
เป็นคลิปขณะที่กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ทำทีเป็นเข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะคะภาพนี้ค่ะ
ที่บ้านของเธอ เธอบอกว่า เมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบอะ อ่า
กับลูกชายก็นั่งพักผ่อนกันอยู่ในบ้านครับมีผู้ชายสี่คน
อ้างว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนสนวัดพระยาไกร
บุกเข้ามาในบ้านแบบนี้นะคะอย่างที่เห็น แล้วก็มาถามหาในเอส
ซึ่งในเอสเป็นแฟนเก่าเธอค่ะ แล้วก็มาบอกเธอว่ารู้ไหมว่าเอสเนี่ย
เป็นเอเย่นค้ายาเสพติด นี่ แล้วก็ค้นในบ้านเธอเลย ครับ
แต่ตัวผู้เสียหายบอกว่าค้นโดยไม่ได้มีการแสดงหมายอะไรเลยนะคะ
จากนั้นเนี่ยผู้ชายสี่คนนี้บอกว่าอ้าวนี่ไงยาเสพติด
เจอยาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในบ้านเธอ เธอบอกว่าโหยเธอไม่รู้เลยอะ อ่า
ว่ายาเสพติดเป็นของใคร มาอยู่ในบ้านเธอได้ยังไง
แต่ผู้ชายทั้งสี่คนนี้ไม่ฟังเลยจับลูกชายเธอใส่กุญแจมือ ครับ
แล้วขู่ว่าถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีเอาเงินมาสี่แสน
เรียกเงินสี่แสนค่ะ คือเข้ามาปุ๊บแล้วก็บอกเจอยาเสพติดเลย
ใช่ซึ่งเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายาเสพติดของใคร
อยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยฮะภาพจากล้องวงจรปิด
แล้วตอนตอนตรวจค้นคือเธอไม่ได้เดินตามไปดูนึกออกมา
เธอก็แค่เดินอยู่ไกลดูอยู่ไกลแล้วอยู่ดีผู้ชายสี่คนนี้บอกว่าเจอ
แล้วจับลูกเธอใส่กุญแจมือแล้วบอกถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีเอามาสี่แสน
ครับ เธอกลัวมากค่ะเธอก็ไปยืมเงินจากคนรอบข้าง
ยืมมาได้หกหมื่นห้า เธอให้นะคะเธอบอกเอาไปก่อนได้ไหมหกหมื่นห้า
กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ ก็ยอมปล่อยตัวลูกชายเธอออกมา
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ค่ะเพราะหลังจากนั้นเนี่ย
ผู้ชายกลุ่มนี้มาข่มขู่รีดไถเงินที่เหลือจนถึงตอนเนี้ย
ตั้งแต่ปีหกศูนย์ใช่ไหมคะจนถึงปัจจุบันนี้
ยังเรียกไถเงินอยู่เลยยังรีดไถเงินอยู่เธอบอกว่าเคยเอาเรื่องนี้ค่ะ
ร้องเรียนกับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
รวมถึงหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานมากแต่เรื่องมันเงียบหายไปอะ
แต่เธอยังโดนขู่ยังโดนรีดเงินอยู่เลยอะก็เลยมายื่นเรื่องกับทางกองปราบเพื่อขอความเป็นธรรมค่ะ
ตำรวจสี่คนนี้ค่ะแล้วก็เรียกเงินสี่แสน แต่ว่าวันนั้นหนูก็เขาก็ให้หนูโทรแบบหาเงินนะคะได้ไปหกหมื่นห้า แล้วก็มีการนัดกันว่าข้อตกลงก็คือเหมือนกับว่านัดที่จะจ่ายที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ไม่ได้จ่ายค่ะก็คือเราหนีพอหนีเสร็จปุ๊บ
ระยะเวลาตลอดที่หนีไปก็เขาก็เข้ามาคุกคามมาขู่ลูกหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ
จับลูกหนูไปขังอยู่ บ้านอีกหลังนึงใส่กุญแจมือ ครั้งนั้นมีการจับกลุ่มดำเนินคดีไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่าของของไม่ใช่ของหนูค่ะหนูดำเนินคดีมาตลอดค่ะ
ตั้งแต่ปีหกศูนย์จนถึงปัจจุบันค่ะ แล้วล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา
หนูไปแจ้งความที่สอนอวัดพญาไกรค่ะเสร็จพอกลับมาก็ประมาณบ่ายสองกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนชื่อกับค่ะก็เข้ามาที่บ้านอีก
เบื้องต้นนะคะทางกองปราบก็รับเรื่องเอาไว้
ท่านก็ บอกรายละเอียดมากันแล้วกันว่าใช่ไม่ใช่อะไรยังไง

คดีอย่างนี้เนี่ยถ้าคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องจริงแล้วโดนเข้าไปเนี่ยนะ
ต้องพูดตรงว่าโอ้โหนี่มันตกนรก

คือกว่าจะไปแก้ข้อกล่าวหาให้หลุดพ้นคดียาเสพติดนะ
หรือต่อให้ไม่โดนแล้วมาโดนรีดไถตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย

ใช่เนี่ยตั้งแต่ปีหกศูนย์จนเนี้ยปีหกสามอะ

ซึ่งถ้าเรื่องนี้นะมันเป็นการที่เธอถูกขูดรีดถูกข่มขู่ถูกยัดข้อหาอย่างนี้จริงนะ
มันต้องย้อนไปถึงหน่วยงานต่างที่เขาไปร้องมาเนี่ย

ทำไมไม่ดูทำไมไม่อะไรจนสุดท้ายต้องมากองปราบ